ดูรายละเอียดเพิ่มเติมของคดีผู้กำกับโจ้นะคะ
ซึ่งวันนี้เจรตำรวจแห่งชาติได้สอบปากคำนะคะ
ผู้ต้องหาสี่คนแต่ว่ายังไม่ขอเปิดเผยในตอนนี้นะคะ
และยืนยันว่านี่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
รวมถึงผู้ต้องหาทั้งหมดก็ยอมรับบอกว่า
อยู่ในคลิปเหตุการณ์ซ้อมทรมานจริงนะคะ
แล้วก็เป็นบุคคลตามหมายจับของศาลจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ
พลตำรวจเอกวิศนุปราสาททองโอสถเจรตำรวจแห่งชาติบอกว่า
หลังจากสอบปากคำทั้งหมดในวันนี้
ซึ่งก่อนหน้านี้มีการเซ็นคำสั่งให้ผู้กำกับโจ้ออกจากราชการไว้ก่อนแล้วนะคะ
วันนี้จะส่งเรื่องให้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
คำสั่งให้ตำรวจอีกหกนายที่เกี่ยวข้องออกจากราชการด้วย
ซึ่งผู้ถูกจับกลุ่มทั้งหมดให้การเป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
แต่ไม่สามารถเปิดเผยรายละเอียดได้ค่ะ
ต้องรวบรวมพยานหลักฐานต่างเพิ่มเติมเพื่อดำเนินคดีให้ถึงที่สุด
ซึ่งโทษสูงสุดถึงขั้นประหารชีวิตนะคะ
ส่วนพฤติกรรมของผู้กำกับโจ้ที่ได้ทำลงไป
ถือว่าเป็นพฤติกรรมที่โหดเยี่ยมทารุณและยอมรับไม่ได้นะครับ
ก็มีการฝากถึงผู้กำกับโจ้นะคะ
บอกว่าเนี่ยถ้าดูข่าวแล้วให้เข้ามอบตัวนะคะ
เพราะว่าตัวเองนั้นเป็นผู้พิทักษ์สันติราช
แต่ว่าดันไปก่อเหตุแบบนี้ซะเองค่ะ
นะครับแต่ตอนนี้คดีนี้เนี่ยมันหลักฐานชัดเจน นะครับ
ก็มีอีกไหมมีใครโดนชุดนี้อีกไหมนะครับ
มาให้ข้อมูลได้เลยนะครับก็จะดำเนินคดีเพิ่มเติม

คดีฆาตกรรมเนี่ยมันมีพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับ
อันนี้เป็นการประพฤติชั่วอย่างร้ายแรงนะ
เมิดกฎหมาย ใช้อำนาจหน้าที่โดยมิชอบ นะครับ

ท่านผู้บัญชาการแห่งชาติกำชับมาตั้งแต่แรกแล้ว
ที่ให้ข้อมูลไปแล้วว่านิ้วร้ายเนี่ยที่ต้องตัดทิ้งเนี่ย
ตัดทิ้งให้หมดและตัดให้เร็วด้วยนะครับ

สั่งมาว่าเช้าให้ตัดให้เร็วด้วยนะครับ

นี่แหละค่ะวันนี้นายวราวุฒิรุ่งจิรารัตน์ทนายความ
แล้วก็รองประธานสภาธนายความจังหวัดนครสวรรค์ก็
ไปร่วมรับฟังการสอบปากคำผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ไปในฐานะทนายความของสิบตำรวจตรีปวีกรคำมาเร็ว
ซึ่งเบื้องต้นยังไม่ได้พูดคุยกับสิบตำรวจตรีปวีกรนะคะ
แต่ว่าจากการสอบถามพนักงานสอบสวนก็ทราบว่า
ตำรวจตรีปวีกรยอมรับนะคะว่าก่อเหตุจริง
แต่ทำไปเพราะจำเป็นต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้กำกับโจ้
ส่วนปมการก่อเหตุครั้งนี้ค่ะส่วนตัวของคุณวราวุฒิสันนิษฐานบอกว่า
ผู้ก่อเหตุนั้นต้องการรีดข้อมูลบางอย่างจากผู้ตายไม่ใช่มาจากการ
ตำรวจภูทรภาคหกในฐานะโฆษกองบัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ว่าเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะแล้วก็ขอโทษขออภัยประชาชน
เพราะเป็นเรื่องที่เลวร้าย ขณะเดียวกันขอขอบคุณผู้ที่นำคลิปวิดีโอออกมาเปิดเผย
รวมถึงสื่อมวลชนที่นำเสนอข่าวนี้ซึ่งสะท้อนให้เห็นว่าบ้านเรามีสิ่งสกปรก
ต้องทำความสะอาดแล้วก็ยืนยันนะคะว่าตำรวจภูทรภาคหก
จะดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างเด็ดขาดเพื่อให้ผู้ต้องหารับโทษสูงสุดประหารชีวิต
คดีนี้เนี่ยนะคะพลตำรวจตรีเอกลักษณ์บอกด้วยนะคะ
ประเด็นสำคัญคดีการก่อเหตุฆ่าคนตาย
ซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติมองว่า กลุ่มผู้ต้องหาก็คือ
โจรที่เอาเครื่องแบบมาใส่แล้วฆ่าพี่น้องประชาชน
โดยไม่เกรงกลัวกฎหมายบ้านเมืองค่ะ
กระบวนการสอบสวน นะครับเราจะดำเนินคดีเขาร่วมกันฆ่าผู้อื่นตายโดยเจตนา
ในส่วนของประเด็นที่มีกระแสว่ามีการเรียกรับเงินผลประโยชน์เพื่อให้มีการปล่อยตัว
และพนักงานสอบสวนจะสอบสวนเพิ่ม ถ้ามีข้อมูลชัดเจนอย่างไร
เชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติจะชี้แจงสังคมให้ทราบต่อไปครับ
นี่แหละค่ะแล้วก็มีอีกประเด็นนึงนะคะ
อันนี้ก็เป็นประเด็นที่มีการพูดถึงกันเยอะทีเดียว
หลายคนมองว่าผู้กำกับโจ้มีความสัมพันธ์ใกล้ชิด
กับลูกสาวของนายตำรวจผู้ใหญ่ซึ่งอาจจะมีการช่วยเหลือทางคดี
เรื่องนี้ค่ะผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
วันนี้ได้มอบหมายให้พลตำรวจตรีเอกลักษณ์ชี้แจงเรื่องนี้กับสื่อมวลชนนะคะ
ยืนยันบอกว่าผู้กำกับโจ้ไม่ใช่คนในครอบครัวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
เป็นเพียงบุคคลที่เข้ามาสนิทสนมกับลูกสาวของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหก
และอยู่ระหว่างการคบหาดูใจยังไม่ได้แต่งงานหรือมั่นหมายกัน
ซึ่งก็เชื่อว่าหลังจากเกิดเหตุลูกสาวของผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ก็คงยุติความสัมพันธ์ค่ะ